ต้องถามคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าได้เห็นกันแล้วหรือยังคะ
สำหรับสภาพความแออัดในเรือนจำของประเทศไทย
หลายคนอาจจะงงว่าจะไปเห็นได้ไงไม่มีใครเคยเอากล้องเข้าไปถ่าย
หรือว่าเผยแพร่ออกมาได้ล่าสุดแฮกมีแฮคเกอร์
แฮคเกอร์ใครที่ไหนก็ไม่รู้อะนะคะ
แฮ็กระบบกล้องวงจรปิดในเรือนจำของไทยแล้วเอามาเผยแพร่เนี่ยค่ะ
เห็นหมดเลยนะตั้งแต่โรงนอนเรือนจำโรงเลี้ยงอาหาร

โดยคลิปนี้ถูกเผยแพร่ในยูทูปนะคะใช้ชื่อคลิปว่า
ถ่ายทอดสดภาพบรรยากาศจริงในเรือนจำ
ไล่ไปทุกที่เลยซึ่งมีทั้งแบบเรือนนอนชั้นเดียว
เรือนอนที่ต้องนำไม้มาต่อเป็นเตียงนอนชั้นที่สอง
แก้ปัญหาความแออัดในเรือนจำ
พื้นที่ด้านนอกเวลากลางวันที่ผู้ต้องขังเขาจะมาออกกำลังกาย

เห็นหมดทุกอย่าง

ให้คุณผู้ชมดูไปเรื่อยนะคะจะเล่าให้ฟังอย่าง
บ่ายสามโมงมีการเข้าคิวจับกลุ่มสนทนา
เข้าคิวตัดผมตั้งแถวที่สนามด้านหน้าเรือนนอน
รอการนับยอดแล้วก็ค่อยถูกเก็บตัวเข้าเรือนนอน

อันนี้ก็เป็นทางเดินต่างก็คือแสดงให้เห็นเยอะแยะเลย

ใช่เป็นที่น่าสังเกตตรงที่ว่าคลิปนี้ถูกนำมา
เผยแพร่เขาบอกว่าเป็นการไลฟ์ในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม

แต่เวลาที่ปรากฏในคลิปเนี่ยมันช้ากว่า

เวลามันช้ากว่าเวลาประเทศไทยสองชั่วโมงค่ะ
ก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ใช่คนไทยหรือเปล่า

เขาบอกว่าจะให้เห็นความแออัดของคุกไทยเอาว่าอย่างนั้นละกัน
แต่ดูมันก็ดูโล่งเนอะ

โทษล้นคุกจริงแหละทั้งอธิบดีกรมราชธรรมเองก็เคยออกมาบอกแล้ว
ตั้งแต่เรื่องของสมคิดนะเอาฝั่งผู้หญิงก็มีนะ
ใช่เหมือนกันมีทุกฝั่งเลยให้ดูทั้งหมดเลยค่ะ
พอตรวจสอบย้อนกลับไปนะคะปรากฏว่าระบบกล้องวงจรปิดเนี่ยมันถูกแฮ็ก
ปรากฏว่ามีการโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดหลายประเทศเลยค่ะ
จากไทยแล้วเนี่ยนะมีรัสเซียมีออสเตรเลียแล้วก็มีอเมริกาด้วย
คนก็เลยตั้งคำถามกันว่าโอ้โห
เรื่องความมั่นคงขนาดนี้ยังมีคนแฮ็กกล้องวงจรปิดได้ง่ายแบบนี้เลยหรือ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะแก้ไขอะไรยังไงได้บ้างคะ
เหมือนล่าสุดทางด้านของอธิบดีกรมราชธรรมสั่งปิดระบบบกล้องวงจรปิดชั่วคราวก่อน
เพื่อตรวจสอบเพื่อป้องกันการแฮ็กแบบนี้อีกนะครับ
โอ้โหภาพไม่เคยได้เห็นนะนะแบบนี้นะฮะ